จังหวัดคุณผู้ชมมุกดาหารไปดูร้านพ่อค้าใจเด็ดร้านนี้ ครับ
นายทองสาคล่องแคล่วอายุสามสิบสี่ปีพ่อค้าทุเรียนหมอนทอง
เปิดท้ายขายอยู่ข้างสนามกีฬากลางอำเภอหนองสูง ติดป้ายทุเรียนหมอนทอง
เลือกแล้วให้ชิมก่อนตัดสินใจซื้อไม่หวานไม่ถูกใจ
ให้เปลี่ยนลูกใหม่ได้ แล้วก็เอา กลับไปแล้วบอแซบ โอ้โ ฮ
บ่อแซ่บคือไม่อร่อย ถ้าเอากลับไปแล้วบ่อแซ่บนะคะ
เอากลับมาเปลี่ยนคืนได้คือเก่าค่ะ ดีแท้ เออนะใจดีสุดเลยนะคะ
นายทองสาเขาบอกอีกด้วยว่าคือตัวเองเนี่ยนะ
เคยซื้อทุเรียนมากินแล้วคือรสชาติมันไม่ค่อยจะหวาน
เวลาซื้อทุเรียนแล้วมันไม่ประทับใจเนี่ยมันเสียอรรถรส
กันนะมันหงุดหงิดนะคุณเออแล้วก็ไปขอเปลี่ยนลูกใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ก็เลยมีการปรึกษากับภรรยาว่าจะลองขายทุเรียนให้กับลูกค้า
โดยใช้โซโลแกนเปลี่ยนทุเรียนคืนได้หากไม่พอใจ
พอติดป้ายแบบนี้เท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะลูกค้าก็แห่กันมาซื้อจำนวนมากเลย
ยอดขายวันหนึ่งเนี่ย สามร้อย สี่ร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ
แล้วก็ขายทุเรียนแบบนี้มาทั้งหมดสามปีแล้วค่ะ
ลูกค้าหลายคนที่ไปซื้อก็บอกว่าไม่มีผิดหวังจริงร้านนี้นะคะ
ไม่ต้องเอากลับไปเปลี่ยนคืนเลยเพราะว่าซื้อแล้วทุเรียนเนี่ย
หอมหวานกรอบอร่อยมันด้วย โอ้โห ดีดีดีใครที่ชอบทานทุเรียนน่าจะถูกใจร้านนี้นะ
ใช่ค่ะต้องไปซื้อที่มุกดาหารใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะขับรถไปซื้อนะคะ
ถ้าไม่พอใจขับรถกลับไปเปลี่ยนด้วย ก็ชิมมันที่นั่นเลยละกัน
ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าร้านนี้เขารับประกันคุณภาพว่าถ้ามันไม่ดีจริงไม่เอามาขายหรอก
ถือว่าเป็นพ่อค้าใจเด็ดจริงนะคะ